ถ้าเป็นสายทุเรียนเนี่ยจะฟินน่าดูเลย

ไม่เอาดีกว่านี่แหละค่ะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะเกิดไม่ทันแต่
ว่าได้ยินเสียงพี่เบิร์ดร้องวันก่อน หมาตัวนี้ล่ะ คุณผู้ชม มันกลัว น่าจะกลัวโดนหนามนี่ในหมี มันกลัวโดนหนามใช่ไหม เออ

มันหลงเข้าไปในโรงทุเรียนแล้วมีกองทุเรียน

ทั้งเกร็งเนี่ยขามสั่น

ถอยออกมาถอยออกมาด้วยความกลัวนะคะ

คาดว่ามันน่าจะวิ่งเข้าไปแล้วไปโดนหนามทุเรียนตาม

ก็เลยตัดสินใจถอยออกมาแบบนี้ใส่เกียร์อาเลย

เน็ตเข้าไปดูหลายอารมณ์ความรู้สึก

ให้เดินต่อไปก็คงไม่ถึง ค่ะ ใช่ใช่